ขนมโตเกียวร้อนนะครับ
ไส้เรียกว่ามีทุกอันให้เลือกเลย

ทำไมดูดีอะ เฮ้ย เฮ้ย คนขายโตเกียว นี่
เอาแล้วนะฮะเอาแล้วนะครับอยากกินไส้กันครับ

ไม่ได้เล่นครับนี่ของจริง

ไม่รอให้แป้งมันสุกอีกนิดนึง

เออเดี๋ยวคิดก่อน

เราเรียกตัวช่วยดีกว่าครับ พี่เจครับพี่เจครับ ใช่ พี่เจพี่เจไหนคะ อ้าวสวัสดีค่ะ นี่นะฮะ สวัสดีขอต้อนรับ
นะครับคุณเจนะฮะหรือคุณกิติสุวรรณภัยรัตน์ครับผมสวัสดีครับ น้องเจครับแป๊บนึงครับ มันยังไงครับ มันวิกฤตแล้วครับไปต่อครับ สวัสดีค่ะ มันจะไหม้ไหม
ไม่เป็นไรครับคือเราใจเย็น ใจเย็น อ๋อใจเย็น ทุกคนเนี่ยตื่นเต้นเห็นไหม
อันนี้พูดเลยเป็นหน้าที่เรียกว่าเป็นหน้าในตำ
นานของผม เขาเรียกว่ารากไผ่อ่า ก็คือ

คือหน้านี่แหละครับ ไข่หมูสับไส้กรอกนี่แหละ หน้าไข่ ไส้กรอกอ๋อเป็นหน้าแบบ signature ยอดฮิต ใส่อะไรนะพริกไทยใช่ไหม อ่านี่ค่ะนี่คือพริกไทย แม็กกี้ เออหอมมากเลยอะ แม็กกี้ นี่นะฮะ

คุณเจเป็นเจ้าของแฟนชายร้านโตเกียวยักษ์นี้จริงเหรอคะ

ดูเด็กมากดูรุ่นเดียวกับผมเลยอะดูเด็กมากเลย คุณเจอายุเท่าไหร่คะขอถาม อ่าปีนี้พฤษภานี้ก็ยี่สิบเก้าพอดีครับ บ้าแล้ว รุ่นเดียวกัน นะฮะ ยี่สิบปี ยี่สิบบอกว่าอายุน้อยมากๆค่ะ แต่ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีแฟรนไชส์ทั่วประเทศแบบนี้เก่งมากๆเลย
เดี๋ยวเราพูดกันชัดอีกทีนะฮะคุณเจนะครับเจ้าของธุรกิจเฟรนชายขนมโตเกียว

คุณกิติสุวรรณไพรัตน์หรือเรียกว่าคุณเจอดีตเซลล์ขายคอนโดที่มีต้นทุนชีวิต สามพัน บาท
สู่เจ้าของธุรกิจแฟนชายโตเกียวยักษ์ในเจที่มีสาขาทั่วประเทศพร้อมขยายแฟรนไชายเพิ่มไม่อั้น
หลักของคันธุมกาไสเตอร์

มาฟังไปพร้อมกันเลยครับ

ตลาดนัดเราก็จะเจอแบรนด์นี้อยู่

ทำไมถึงต้องมาเป็นโตเกียวที่เป็นขนาดยักษ์คะ ครับ

พอเราไปขายที่ตลาดตลาดนึง
ซึ่งคนมันหลากหลายครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าเนี่ยถ้าเรามีแค่โตเกียวแค่ไส้ดั้งเดิมแบบนี้

แต่คราวนี้มาในรูปแบบของโตเกียว แล้วเห็นว่าทางร้านเนี่ย ใช่

ไส้เดียวนะมีทั้งหมดกี่ไส้ตอนนี้

ไส้ ครับผมอ่า สิบสองไส้มีอะไรบ้างคะ
จะมีกะเพราไก่ไข่ดาว ค่ะ

แซนวิชโบราณก็คือเป็นมายองเนสหมูหยองเนี่ยค่ะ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

นะตัวแป้งครับมีแบบนี้เลยชาโคนะ

แป้งของเราจะมีสองแป้งครับมีวานิลากับ charcoal
แต่ถ้าเทศกาลไหนแบบอย่างยกตัวอย่างเช่นที่ผ่านมาเป็นวันไทย
แล้วก็จะมีแป้งสตอเบอรี่ออกมาให้กับสาขาเราได้ขายกัน

แป้งชาโคต้องเหมาะกับไส้อะไรดีคะ
ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยจริงจะเป็นพวกกะเพราไก่ไข่ดาวอย่างนี้ครับ

มันจะเข้ากันใช่ไหมครับกับกับกะเพราหรือกับ ต้องลอง

ใช่ครับแต่เรามีวิธีการทำให้มันรู้สึกว่า

คุณเจจะคิดเมนูพิเศษมานี่ลองอยู่นานไหมฮะ
กว่าจะรู้ว่ามันเออมันเข้ากันมันอร่อยอะไรแบบนี้เนาะ

ด้วย กะเพราไก่ไข่ดาว

เดี๋ยวเราทำกันไปเมาส์กันไปเนาะ ได้เลย
อยากทราบเหมือนกันว่าก่อนที่จะมาเป็นโตเกียวยักษ์ในเจนะฮะที่มี
ตอนนี้มีแฟรนไชส์กี่สาขานะครับ ตอนนี้ร้อยสิบสี่สาขาครับ ร้อยสิบสี่สา

เคยทำงานประจำมาก่อน ใช่ครับ ทำอะไรคะ
จุดเริ่มต้นผมเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยผมทำงานประจำ
ผมมาสัมภาษณ์งานหลายที่แล้วแบบมันมันไม่ได้
แต่โชคดีตรงที่ว่าเพื่อนชวนมาทำ
แล้วทำไมถึงอยู่เลิกอาชีพเป็นเซลล์จะมาขายโตเกียวล่ะ?

ชีวิตเรามันน่าจะมีอะไรท้าทายมากกว่านั้นอีก

ถ้าเรามีธุรกิจกลับไปที่บ้านได้มันน่าจะเจ๋งน่าดูเลยนะ
อันนี้คือเป็นความคิดที่ผมคิดเล่นนะครับ
แต่เราก็ลองทะเยอทยานเพื่อแบบลองดู

ผมไม่ได้มีรถยนต์ที่จะขนของมาขาย
แต่ด้วยไอเดียแล้วก็ทุกอย่างที่เราคิดมาทั้งหมดแล้ว
ขนของไปขายเมื่อวันแรกจำได้เลยคือขายได้ร้อยหกสิบหกบาทอะ
ก่อนหน้านี้นะครับมันไม่ได้เป็นบูธคีย์ออสอะไรที่ดูดีเหมือนนะทุกวันนี้
มันก็เป็นป้ายไวนิวธรรมดาโต๊ะธรรมดาดูที่แบบว่าบางคนก็ยังไม่รู้ว่าคุณนำเสนออะไรอยู่
เอาจริงผมให้กำลังใจตัวเองนะผมมองว่า แค่ขายได้เนี่ยก็ถือว่าดีแล้ว
เดี๋ยววันหน้าต้องดีกว่านี้มันแค่วันแรกเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปลอบใจตัวเอง ค่ะ
ซึ่งพอวันต่อมามันก็ดีขึ้นครับวันต่อมามันก็โดดออกมาประมาณพันหน่อย
เออมันก็พลิกมาเลย ใช่มันก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆจนยอดสูงสุด ร้อยเป็นพัน
ครับนี่แหละครับเราก็เลยได้ถ่ายทอดบอกตรงตรงแบบเนี้ย
เยอะมาก คือมันมันมันพลิกไปเลย
ชีวิตเปลี่ยน ใช่ใช้คำว่าชีวิตเปลี่ยน หลักพันใช่ครับ ตอนแรกเป็นหลักพัน จากวันนั้นครับ

แล้วแฟนชายล่ะคะมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ

ซึ่งเราก็ยังมองว่าเรายังไม่กล้าที่จะให้อาชีพกับใคร

ถ้าเขาเกิดปัญหาเราจะแก้ปัญหากับเขาได้หรือเปล่า

เพราะฉะนั้นผมก็เลยปล่อยทิ้งช่วงระยะเวลา

เราถึงเลือกที่จะปล่อยแฟนชายนี้ออกไป
ช่วงที่ยังท้อแท้อยู่นี่คุณเจนี่มีแฟน
แล้วแฟนนี่เรียกให้กำลังใจดีมากเลย ตอนที่ผมขับพ่วงข้างไปเนี่ยถามว่าเราเนี่ยอายไหม

จะบอกนะครับว่าไม่ใช่แค่รสชาตินะครับ
ที่อร่อยแล้วก็เมนูมากมายทำให้คุณเจขายดี

ลีลาก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับ ลีลาเขาจะเป็นยังไงฮะ อืม
แล้วมีวิดีโอให้ชมครับ ไปดูค่ะ
วันนี้ผมพามาบุกกันที่สาขาดอนเมืองนะครับพิกัดอยู่ที่สี่แยกสี่สุข
หลังสำนักงานเขตดอนเมืองนี่เอง วันนี้ผมก็จะมาเป็นพ่อค้าขายที่สาขานี้ด้วย
ครับสวัสดีครับรับเป็นไส้อะไรดีครับ กะเพรา อ่า อ๋อกะเพราค่ะ
รับเป็นแป้งวานิลาหรือ charcoal ดี charcoal size M ปะ เอา charcoal ก็ได้
โอเคจ้ะเดี๋ยวจัดให้ครับ
แล้ววันนี้เราก็จะมาบอกเคล็ดลับผัดกะเพรายังไงให้อร่อย
จะอร่อยขนาดไหนและน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวตามไปชมแล้วกันครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำง่ายๆเลยนะครับวัตถุดิบนะครับก็คือเราใช้เป็นอกไก่บด
ปริมาณครึ่งโลจะไม่ใส่น้ำมันพืชเลยเปิดไฟแรงลวนไก่ให้สุกก่อนนะฮะ
ในขณะที่เราผัดนะครับให้ใช้ไฟแรงแรงเลยนะครับ
มันจะได้สุกแบบว่าเนื้อแบบสุกแบบดีหน่อย
แนะนำให้ผัดไปแล้วก็เอาตะหลิวบดไปด้วยครับ
หลังจากที่เราผัดไก่สุกเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีน้ำมันไก่แบบนี้ออกมานะครับ
เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้น้ำมันตัวนี้ผมต้องเททิ้งนะครับ

หลังจากที่เราได้เทน้ำมันไก่ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ

แล้วผมก็จะเทตวงในปริมาณหนึ่งที่เรากะไว้อยู่แล้ว
แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ไอ้ตัวน้ำซอสผัดกะเพราตัวนี้

ของแบรนด์โตเกียวยักษ์ในเจเนี่ย
สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ
ซึ่งสูตรของเราเนี่ยก็จะต่างจากตัวหน้าร้านด้วยนะครับ

เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องเสียง่ายนะฮะ
พอตัวน้ำน้ำซอสเนี่ยเข้าไปในตัวเนื้อแล้วเนี่ย
เราก็ใส่ใบกะเพราได้เลยนะครับ
แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ

อย่างนี้ลูกค้าจะไม่ติดได้ไง

มีเบิร์นไฟโชว์กับเขาด้วย

น่าทานมากเลยล่ะครับพ่อค้าครับ

เริ่มจากที่เราไปลองทานแล้ว

ก็เลยมาเปิดแฟรนไชส์สาขาแรก
ผลตอบรับคือดีมากค่ะ
ก็เลยมาเปิดสาขาที่สองที่ตลาดยิ่งเจริญค่ะ
มาทานบ่อยอยู่ค่ะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองสามครั้ง
ปกติที่ชอบทานก็จะมีไส้กะเพราไข่ดาวชีสไส้หวาน
ได้มาเห็น เจ้าของร้านทำนะคะโอ้โหไส้เยอะคุ้มค่านะคะ
ในแถบนี้มีที่นี่แหละค่ะที่แบบดังหน่อยนะคะ อร่อยนะบริการเต็มที่นะคะ
ถามลูกค้าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ถือว่าเนี่ยค่ะ คือคนขายที่ยอดเยี่ยมนะคะ
เต็มจริงจริงค่ะแล้วถามราคาหน่อยแล้วกัน

เก้าร้อย บาท เริ่มต้นใช่ เริ่มต้น แล้วจะได้อะไรบ้าง
ก็จะได้แบบคีย์ออสมีป้ายสวยงามตกแต่งสวยงาม
มีเตาโตเกียวแล้วก็มีอุปกรณ์อ่าครบ
หลายอย่างที่เราแถมไปให้ในเซตนั้น
นั้น ค่ะ ครับแล้วถ้าเกิดมาแล้วแบบเขาทำไม่เป็นเลย

เรามีการสอนให้สำหรับสองวัน

เสริมในแพ็กเกจให้ ใช่ สองวันนี้ทำได้ทุกไส้

เพราะฉะนั้นผมจะถ่ายทอดทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมด
ก็คือเริ่มต้นจากสองหมื่นเก้าพันบาทใช่ครับ

เก้าเก้า สองแปดเก้า สี่ห้าเก้าหนึ่งครับผมค่ะ

เมมเบอร์ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็จะขึ้นไลน์ผม
สอบถามได้ใครอยากสอบถามเรื่องข้อมูลแฟรนไชส์
เราเลือกไส้ได้ไหมคะอันนี้
เอางี้เดี๋ยวผมทำสามไส้นะ

อัน อ่ามันจะดูว้าวหน่อย เฮ้ย

ฟังเรื่องราวคุณเจมาตั้งแต่สมัยที่ยังเข้ามาในกรุงเทพใหม่

รายได้วันละร้อยกว่าบาท แล้วก็ไม่ท้อ ค่ะ

กระทั่งวันนี้นะครับมีเฟรนชายกว่าหนึ่งร้อยสิบสี่สาขา

รวมกันแล้วเนี่ยก็ประมาณสี่ปีครับ

และคิดว่าอะไรครับเป็นหลักสำคัญนะฮะ

ผมมองว่าจริงทุกคนมันต้องกล้า

เราก็เลยคิดว่าข้างหน้าเราจะแก้ปัญหาไปเรื่อยกับมันได้ ค่ะ

คือมันไม่มีใครประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก

ฐานะไม่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเหมือนคนอื่นนะครับ
แล้วเพื่อนผมแต่ละคนก็มีฐานะดีอย่างนั้นตั้งแต่เด็ก

ผมเคยไปรับจ้างบ้านเพื่อนอยู่ด้วยนะ
คือแบบเป็นเด็กส่งขนมเขาเป็นแบบโรงงานแล้วอะ

แอบเห็นหลังเสื้อพี่เจ เขา เขียน ว่าอะไรคะ
โชว์ได้ไหมฮะ วิวาห์งานยักษ์ เจ เจคือเราจะแต่งงานกับแฟน หันหลังเลย วิวาห์งานยักษ์ มนเจ เฮ้ย ครับผม ก็ จะมีข่าวดี

คนเดิมแน่นอน พี่เจบอกคนที่อยู่บนรถเมย์ เลยนะ ใช่ เปลี่ยน

มาแล้วมาแล้วใกล้เสร็จแล้ว แล้ววันนี้ถ้าเกิดเกิดลูกค้านะฮะ
อยากจะไปกินฝีมือคุณเจเลย คุณเจประจำอยู่ที่สาขาไหนครับ ค่ะ

แม่จองส่วนไหน เชื่อแม่กินไม่หมดหรอก แม่จองส่วน
เราจะให้เข้าไปแบบนี้หรือเราจะตัดคะ

นะ มีแบบว่า ค่ะ ตลอดเลย รายการบอกว่าให้พี่เนยชิม แหมอย่างเงี้ยนะพูด
ชิมก่อน อย่าไปดูดิเขาเขิน
ก็เมื่อกี้ให้ตัดก็ไม่ตัดรู้สึกแบบ คนจับจ้อง เขากินกันแบบนี้แหละขนมปังฝรั่งเศส
You know อะไรล่ะ ไม่แซวเลยเลย ร้อนนะแม่ อืม อืมแป้งผมจะเป็นสูตรกรอบนอกนุ่มในครับ
ครับแม่เนยเป็นไงบ้างแม่เนย กรอบนอกนุ่มในจริงจริงค่ะ
อืม ร้อนไหมคะ ไม่ร้อนค่ะกำลังดี จริงอยากให้อยากให้อ่า
คุณเจฝากร้านอีกทีครับอะ อ่าแฟรนไชส์เราเนี่ยก็ฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
สำหรับใครที่มองหาอาชีพอาชีพหนึ่งที่รู้สึกว่ามันดูมีเอกลักษณ์
นะมันดูมีจุดขายนะมันสามารถที่จะไปขายในพื้นที่นั้นที่คุณจะไปลงได้เนี่ย
ครับก็ฝากแบรนด์โตเกียวยักษ์ในเจอีกหนึ่งแบรนด์ไว้ เป็นทางเลือกนะคะ
นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เพจโตเกียวยักษ์ในเจนะครับแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เก้า สี่ ห้า เก้า หนึ่ง
เบอร์ผมเองเมมเบอร์นี้ก็จะขึ้นไลน์ส่วนตัว ชอบถามได้ ขึ้นไลน์เลย ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆจากผู้ชายคนนี้ค่ะ
นายเจโตเกียวยักษ์นะคะที่เริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆนะคะจนกลายมาเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ทั่วประเทศแบบนี้
วันนี้ต้องขอบคุณมากมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ